คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีคนพูดกันเยอะว่า
จนกระทั่งมันมันตูมขึ้นมาตอนที่ เก้าสิบเก้า นักวิชาการและอาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ ครับ
อยู่ออกมาก็มาเบรกเลย
บอกว่านายกอย่าทำเลย ทำ แล้วจะมีปัญหา เรื่องหนึ่ง สอง สามสี่
เกิดปัญหาภาวะเงินเฟ้อของแพงไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ครับแล้วก็มีจุดอาจจะก่อให้เกิดจุดรั่วไหลเยอะแยะต่างๆมากมาย

ถูกต้องครับอาจจะซ้ำรอยกับจำนำข้าวหรือเปล่านะครับ
ก็มีประเด็นนี้ขึ้นมาทันทีนะครับ ตอนนั้นก็พรรคเพื่อไทยก็ก็ตกใจ
กว่าจะตอบได้ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะผมก็เลยเออประเด็นนี้น่าสนใจ
ก็เลยอยากรู้ว่า พอนักวิชาการที่เป็นที่รู้จักนะเป็นที่เคารพในสังคมนะ
ออกมาเตือนอย่างเงี้ย คนไทยเขากังวลในคำเตือนเหล่านี้ไหม อืม
แล้วถ้าเขากังวลเขาคิดว่าโครงการนี้ควรไปต่อไหม
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแจกเงินจริงๆเนี่ยจะเอาหรือเปล่า
แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเศรษฐาถอดใจ นายกถอดใจไม่เอาละ

คนอาจจะบอกว่าโอเคไม่ทำด้วยเหตุผลอะไรรับได้
หรือคนอาจจะบอกว่าอย่างนี้คุณผิดสัญญา นี่ ผิดสัญญาอีกแล้ว อ่า

นะครับก็เลยกลายมาเป็นสี่คำถามหลักของ โพลครั้งนี้

ก็เลยสำรวจออกมาเป็นเป็นความเห็นที่ออกผลไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

อาจารย์ใช้ใช้วิธีการไหนฮะแล้วก็กลุ่มเป้าหมาย
เราเก็บทางทางโทรศัพท์ นะครับ พันสามร้อย กว่าตัวอย่างกระจายไปทั่วทุกภูมิภาค ครับ
กระจายตามสัดส่วนที่เราเน้นสัดส่วนที่เป็นจริงในเชิงของ ภูมิภาค
จำนวนประชากรในแต่ละภูมิภาค นะครับ ครับ
สัดส่วนที่เป็นจริงในส่วนของชายหญิงในแต่ละภูมิภาค
ก็คือตั้งแต่เรานับตั้งแต่ สิบแปด ขึ้นไปเนาะ สิบแปด
ถึงถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า สามสิบหกถึงสี่สิบห้าแล้วก็ สี่สิบหกถึงหกสิบและมากกว่าหกสิบ นะ ครับ

ตอนนี้ก็คือวิธีการเก็บของเราเก็บทางโทรศัพท์
สี่คำถามหลักทำไมทำไมถึงเป็นแค่สี่คำถามหลัก
คือคือพยายามคืออย่างนี้ ผมไม่อยากถามว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วย

เพราะผมเชื่อว่าคนเรามันจะมีแนวคิดที่เรียกว่า
ขัดแย้งในใจขัดแย้งระหว่างจิตใจกับพฤติกรรม หรือ ม
ความไม่มั่นใจเยอะว่าถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยฉันควรสนับสนุนหรือไม่ควรสนับสนุน
นะครับ ก็เลยไปเน้นการเอาคำ เสนอแนะหรือคำเตือน
ของ เก้าสิบเก้า นักวิชาการเนี่ยมาเป็นจุดเริ่มต้น
ว่าคุณกังวลไหม กับคำเตือนเหล่านี้
กังวลไหมกังวลมากค่อนข้างกังวลไม่ค่อยกังวลหรือไม่กังวลเลย
ซึ่งออกมาแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่า คนก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่อนข้างกังวล
แล้วก็ตามด้วย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่กังวลเลย
อันนี้คือคำถามแรกเลย คำถามแรกคืออะไรนะอาจารย์ คำถามแรกใช่ครับแล้วก็
คำถามแรกว่าความกังวลของประชาชนต่อนโยบาย นี้นะครับ
ตามคำเตือนของนักวิชาการ เก้าสิบเก้า คนเนี่ย นะครับ อ่า
ก็ค้นพบว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างกังวล ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่กังวลเลย
ก็บอกกังวลมาก แล้วก็อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่า ไม่ค่อยกังวล ครับ
ก็ตามตามสัดส่วนที่ลงมา มี ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ อัน นี้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่ตอบ ไม่ถึงสื่อ
ไม่ตอบไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นว่าสังคมนี้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ใน
ในข้อหนึ่งเนี้ยถ้าเกิดเราจะเอาตัวเลขของของแต่ละ
ความกังวลหรือไม่กังวลมามาบวกกันเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับ
นั่นหมายความว่าเขากังวลหรือไม่กังวล

ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันแล้วตรงนี้เนี่ยเป็น ห้าสิบ

เกินครึ่งแหละ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จะเอนไปทางกังวล

เพราะมันมีศูนย์จุดกว่าติดมาด้วยนะครับนะ

ว่าคนคนส่วนใหญ่คนเกินครึ่งของประเทศ

กับคำเตือนเหล่านี้ แสดงว่า ครับ

คำเตือนของนักวิชาการนะ เก้าสิบเก้า คน

เหตุผลไหมฮะเรื่องกังวลหรือไม่กังวล เราเราถามแค่ว่ากังวลหรือไม่ ไม่เราไม่ได้ถามเหตุผลนะครับกังวลไม่กังวลเท่านั้นเพราะเนื่องจากว่าการเก็บข้อมูลทางโทรศัพท์เนี่ยมันมันใช้เวลานาน
ไม่ได้ แต่ได้บอกเขาว่าอ่าได้บอกเขาว่าอ่า
ได้ฟังหรือได้อ่านได้ยินเหตุผลของเก้าสิบ

เงินเฟ้อข้าวของแพงขึ้นไม่สามารถกระตุ้น
เศรษฐกิจได้หรืออาจจะเกิด

ก็คือเราก็ดึงเอาที่ เก้าสิบเก้า ราชการเขา

ที่สำคัญที่ประชาชนทั่วไปจะเข้าใจ

ก็จะบอกเขาเลยว่านี่เก้าสิบเก้านักวิชาการ

บอกไว้หนึ่งสองสามสี่ เศรษฐกิจกำลังจะฟื้นตัว

แค่ผมฟังว่าของแพงขึ้นเนี่ยผมก็กังวลแล้วอะ อืม ขอบคุณสำหรับกา
เปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง